ส่วนเรื่องนี้เป็นความน่ารักน่าเอ็นดูความไร้เดียงสาของเด็กคนนึง
เป็นสัญญานะคะที่ลูกชายเนี่ยเอามาทวงพ่อ
ยืมเงินไปห้าร้อยบาทแล้วไม่คืนสักที

ลายมือสวยจังเลยอะ เนี่ยตอนนี้ไม่ค่อยเห็นใครลายมือแบบนี้แล้วนะ เนี่ยหัวกลมเขียนสวยมากเลยค่ะก็ใช่ ครับ
บอกว่าสัญญาพ่อยืมเงินแล้วไม่คืนในเป๊กยืมเงินจากกระปุกออมสินของเด็กชายปันปันห้าร้อยบาทแล้วไม่คืน
ผมไม่มีปัญญาจะฟ้องใครแล้วจะฟ้องแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่ไม่เกี่ยวเรื่องนี้
โอ้ย โอ้อันนี้ฟ้องได้ใจมาก
ดูภาษาเขานะนายเป๊ก เมื่อเห็นสัญญาเดี๋ยวนะเขาบอกผมไม่มีปัญญาจะฟ้องใครแล้วจะฟ้องแม่ก็ไม่ได้เพราะแม่ไม่เกี่ยวเรื่องนี้
แคปชั่นเนี้ยคืออันนี้แม่เป็นคนโพสต์แม่คง ไปเจอแล้วมาโพสต์นะคะแล้วแม่ก็เขียนแคปชั่นบอกในเป๊กเห็นสัญญานี้กรุณาเอาเงินไปคืนเด็กชายปันปันด้วยลงชื่อพยานวงเล็บแม่ ฮะ
ดูครอบครัวนี้กันหน่อยคุณผู้ชมค่ะได้รักดีได้เอ็นดูจังเลยค่ะแม่โพสต์ตรงนี้ลุงในเฟซบุ๊กของน้องปันคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นแสดงความเอ็นดูกันเยอะเลยนะคะหลายคนยังชมเหมือนที่ฉันบอกลายมือสวยจริงครอบลายมือมากเลยนะผู้สื่อข่าวไปบ้านน้องเลยค่ะอยู่ที่หัดใหญ่สองขลาเด็กชายปันณวิ
อยู่ชั้นปสอง โรงเรียนตะพงวิทยามูลนิธินะคะ ไปก็ไปเจอคุณพ่อคุณพ่อเป๊กนะคะลูกหนี้นะคะแล้วก็คุณแม่กิฟพยานนะคะ ซึ่งตอนนี้ปันปันเนี่ยไม่ได้ไปโรงเรียนเรียนออนไลน์อยู่ พ่อเป๊กกับแม่กิฟบอกว่าบันทึกการทวงหนี้เนี่ย เอ่อน้องปันปันเขียนขึ้นจริงนะเป็นเรื่องจริง แล้วคุณพ่อก็เป็นหนี้น้องปันปันจรเออ ครับิง ๆ คือเมื่อ ยี่สิบ มกราที่ผ่านมาพ่อยืม อ่า
ปันปันในกระปุกออมสินยืมจากออมสินเขาด้วยอะห้าร้อยบาทจะเอาไปเติมน้ำมันเพราะตอนนั้นพ่อไม่มีเงินสดไงก็สัญญากับลูกไว้เดี๋ยวออกไปกดเงินกลับมาแล้วจะคืนให้แต่พ่อไม่ยอมคืนไงพอทวงพ่อแล้วพ่อบอกว่าว่าไงรู้ไหมพอ พอพอโดนทวงพ่อบอก ว่า
ทุกครั้งที่พ่อใช้เนี่ยหรือให้น้องปันปันทำอะไรน้องปันปันจะยกเรื่องนี้เอาห้าร้อยบาทมาก่อนคืนก่อน

ก็เลยเขียนบันทึกในไดอารี่ทวงเงินพ่อ
แม่ไปเห็นก็เลยเอามาโพสต์ลงเล่นน่ะนะคะ
จนมีการแชร์จนเป็นไวรัลแบบนี้ค่ะ
พ่อยืมเงินของปันไปห้าร้อยขอยืมตอนแรกก็ไม่ได้ทำเป็นสัญญา ก็แค่ขอยืมไปเฉยๆแบบทำสัญญาใจกันคือคุยตกลงกันว่า ขอยืม

วันนั้นพ่อไม่ได้มีเงินในกระเป๋าไงแล้วก็

แล้วเดี๋ยวกวนนู่นกวนนี่
ครับ ตัวเงิน อ่า

จะดูเกมดูคอม
เนี่ยค่ะคนเป็นลูกหนี้ก็จะต้องโดนเจ้าหนี้ทวงอย่างนี้ค่ะ
เดี๋ยวผมแอบเห็นดอกเบี้ยนะ
เพราะยืมห้าร้อยเนี่ยมีแบงค์ร้อย
ยืมไปตั้งแต่วันที่เท่าไหร่เนี่ยเดือนมกราเอ่อ
เดือนมกรา ใช่ไหมคะ อะก็ ครับ
ก็ต้องคืนไปแล้วนี่คืนเรียบร้อยแล้วนะคะ
เงินก็คืนให้แล้วดอกเบี้ยอีกร้อยหนึ่ง

น้องเขียนมาตั้งแต่ห้าขวบครึ่งนะคะ
มิน่าลายมือสวยแล้วก็ลำดับความคิดก็ใช้ได้เลยนะคะ
ช่วงนี้ก็เรียนออนไลน์มีการบ้านเยอะ

ก็เป็นเรื่องน่ารักน่าเอ็นดูของครอบครัวนี้ค่ะ